ทุเรียนยังไม่หมดแต่ว่าเป็นล็อตสุดท้ายของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วนะครับ
เพราะว่าในอำเภอเบตงเนี่ยคุณผู้ชมเขานำทุเรียนพันธุ์มาเลเซียไปปลูก
ปรากฏว่าผลผลิตออกดีมากแล้วก็ขายได้ราคาดีมากได้กำไรดีมากด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตามคุณยุธยาตุ้มมีไปกินทุเรียนกันเลย
ปีนี้กระแสทุเรียนฟีเวอร์จริงครับราคาก็ดีตามไปด้วย
วันนี้ผมจะพาไปดูทุเรียนพันธุ์มาเลเซีย มีชื่อว่าทุเรียนมูซานคิง
ที่นำไปปลูกในอำเภอเบตงจังหวัดยาลา ปีนี้ทำเกษตรกรเซอร์ไพรส์มากๆ
เพราะราคาขายส่งไปประเทศมาเลเซียกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
จากปีก่อน สองถึงสามร้อย บาท ก็รู้สึกดีใจครับปีนี้
เพราะว่าเขามาเขามาขอตัดเนี่ยเขาบอกกิโลละห้าร้อยบาท
ก็ก็รับปากทันทีครับเพราะ ไม่ไม่คิดว่าจะราคาสูงขนาดนี้
เพราะปีที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย
ก็ตั้งแต่รุ่นพ่อพ่อเป็นคนเอา เอายอดพันธุ์มา
แล้วก็ซื้อต้นกล้าจากมาเลเซียเข้ามาปลูก
คือมาเลเซียเนี่ยราคามันสูง เราก็เลยมองว่าโอกาสที่ว่าเราจะขายได้ราคาดีกว่า
พันธุ์อื่นๆในในในเมืองไทยครับ
งานนี้เจ้าของสวนทุเรียนคิดไม่ผิดที่ลงทุนนำทุเรียนพันธุ์ใหม่มาปลูก
และประสบความสำเร็จ ซึ่งขณะนี้ก็การันตีได้ว่า ทุเรียนมูซันคิง มีที่เดียวที่อำเภอเบตงเท่านั้นครับ
เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วมีที่เดียวที่เบตง ณ วันนี้ก็ยังมีที่เดียวที่เบตงที่ได้รับผลประโยชน์แล้ว
เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์และชาวมาเลเซีย
ปัจจุบันในอำเภอเบตงมีทุเรียนมูซานคิงเกือบเกือบหมื่นต้น ซึ่งยังถือว่าน้อย
แต่ถ้ารวมทั้งหมดที่กำลังปลูกใหม่น่าจะเกือบ สามหมื่น ต้นแล้วครับ
และเริ่มมีเกษตรกรจากจันทบุรีมาซื้อต้นกล้านำไปปลูกบ้าง แต่ก็ยังไม่ให้ผลผลิต
ส่วนทุเรียนศักดิ์ศรีจึงคิดหาวิธีสร้างความยั่งยืนและเพิ่มมูลค่าให้ทุเรียนมูซันคิงมากขึ้น
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ที่เห็นสวนรกแบบนี้มีย่าขึ้นสูงแตกต่างจากสวนอื่นๆ
ก็เป็นหนึ่งในวิธีการปล่อยให้ทุเรียนได้มีหญ้าปกคลุม ผลิตสารอาหารตามธรรมชาตินั่นเองครับ
แผนของปีนี้ที่จะทำก็คือว่าจะทำเป็นอินทรีย์เคมีก่อน อาหารโดยโดยเริ่มต้นเป็นอินทรีย์เคมี แล้วก็จะปรับอีกทีหนึ่งให้เป็นอินทรีย์
ผมจะทำทุเรียนอินทรีย์ครับ ในอนาคต เพื่อเพื่อเพื่อที่จะเรียก เพื่อที่จะดูแล ผู้บริโภคแล้วก็ด้วยตัวเกษตรกรเองที่ไม่ต้องไปโดนสารเคมีครับ

ใช่ครับเป็นเป็นสุกจากต้นเลยครับผม
อันนี้ก็จะมีลักษณะ อันนี้คือสีจะเป็นแบบนี้เลยไหมครับ

แล้วก็ตรงตรงคั่วผลที่นี่ครับมันจะนูนไม่เหมือนพันธุ์อื่นครับผม
ลูกก็จะประมาณเท่านี้ใหญ่ประมาณเท่านี้
ใช่ครับประมาณหนึ่งกิโลถึงสองกิโลครับผม
ม นี่ก็คือถ้ามันหล่นแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับ
รสชาติอร่อยกว่าตัดแน่นอนครับ
เนื้อสวยรสชาติก็อร่อยอีกแบบครับ

เชื่อเลยว่าคนไทยยังไม่ค่อยจะรู้จักมากนัก
เพราะส่วนใหญ่จะส่งขายที่มาเลเซีย
มีเท่าไหร่ก็ขายหมดเพราะเป็นที่ต้องการมากเลยครับ
ใครอยากจะลองก็เชิญไปที่เบตง

รับรองว่าถูกใจคอทุเรียนแน่นอนครับ